ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ที่ครองใจคนไทยทั้งประเทศ
เป็นอันดับหนึ่งมายาวนานกว่า หกสิบหก ปี
กับการเฉลิมฉลองแทนคำขอบคุณ
ให้กับผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศ

เพื่อตอกย้ำความอบอุ่นของครอบครัวไทยรัฐ
ที่ส่งต่อความสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่นและอยู่ด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น
มาเป็นเวลากว่า หกสิบหก ปี โดยคุณยิ่งลักษณ์วัชรพล ประธานกรรมการบริหารบริษัทวัชรพลจำกัด
ประธานในพิธีขึ้นกล่าวเปิดงานและเป็นตัวแทนของไทยรัฐ
แสดงความขอบคุณไปยังผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากทุกจังหวัดที่เดินทางมาร่วมงานและแสดงความยินดี จังหว
ในงานนี้มีเหล่าศิลปินชื่อดังมาร่วมแสดงความยินดี
พร้อมสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับครอบครัวไทยรัฐกันอีกด้วย
ไทยรัฐตอนนี้ครบรอบ หกสิบหก ปีแล้วนะครับ

มีอีกหลายปีต่อไปเรื่อยนะครับ
และพิเศษสุดกับการจับแจกรางวัลให้กับผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพื่อขอบคุณมิตรภาพที่มีให้กันมายาวนาน
พร้อมจะร่วมสร้างความยิ่งใหญ่
เพื่อให้ไทยรัฐเดินหน้าเป็นสื่อที่เคียงข้างคนไทยต่อไป